ถ้าเรื่องเมื่อสักครู่คิดว่าเศร้าแล้วอันนี้ก็เศร้ากว่า
ผู้หญิงคนหนึ่งปลายปีกำลังจะเป็นเจ้าสาว

แฟนผู้ชายเนี่ยเป็นทหารครับคุณผู้ชม
ก็มีการไปฝึกกระโดดล่มยุทธวิธีต่างนานา
สุดท้ายเกิดเหตุสลดคือล่มไม่กลาง
ฝ่ายผู้ชายยดร้อยโทร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตเลย
ผู้หญิงว่าที่เจ้าสาวโพสต์แบบเสียใจไม่มีอีกแล้วไม่มีงานแต่งแล้ว
ร่มไม่กลางต้องใช้คำว่าอีกแล้วเหรอคะ

มันไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะที่ต้องสูญเสียแบบนี้

ผู้เสียชีวิตคือร้อยโทวัชรพงศ์จันทรชาติอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
เป็นทหารสังกัดศูนย์การทหารราบประจวบคิริขันนะฮะ
ไปฝึกกระโดดล่มหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีนะฮะ
แต่ร่มมันไม่กลางคุณผู้ชมตกลงมาจากความสูง แปดพัน ฟุตนะครับ
ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตคาที่ครับอยู่ที่บริเวณท้ายสนามกระโดดล่มบ้าน บ้านท่าเดือหมู่ห้านะฮะ
ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีครับ
สาเหตุเบื้องต้นนะฮะก็เกิดจากที่ร้อยโทวัชรพงศ์นั้นตกลงใส่หลังคาร่มของเพื่อน
แล้วก็สลบอยู่ที่กลางอากาศร่างเนี่ยร่วงลงมากระแทกพื้นหนา
สภาพแขนขาหักทั้งหมดนะฮะจมอยู่ในหลุมลึกสามสิบเซนติเมตร
คิดดูนะว่าร่างตกลงมากระแทกพื้นจนพื้นยุบลงไปสามสิบเซนติเมตรครับ
แล้วร่มมันก็พันอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยคาที่แบบนี้นะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อที่จริง
แล้วก็สอบสวนของโรงเรียนสงครามพิเศษอยู่ที่ลบบุรีนะฮะ
ยังไม่มีการแถลงผลที่เกิดขึ้นว่าทำไมร่มถึงไม่กลาง
เหตุการณ์นี้แน่นอนนะฮะทางด้านของร้อยโทวัชรพงศ์เขามีแฟน
แฟนสาวกำลังจะแต่งงานกันปลายปีพอรู้ข่าวก็โพสต์สุดเศร้ามากเลย
ถึงการจากไปของแฟนนุ่มข้อความก็บอกว่าเนี่ยครับ
งานแต่งของเมย์กับพี่จ๊อปไม่มีแล้วนะคะ
วันนี้พี่จ๊อปกระโดดล่มแต่ล่มไม่กลาง
เป็นข้อความแค่สี่บรรทัดสั้นแต่อ่านแล้วมันสะเทือนใจมาก มันบีบหัวใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะและขอโทษด้วยที่ไม่รับสายคือยังไม่พร้อม
ที่จะรับสายอธิบายให้ใครฟังนะครับ
ทางด้านของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมา
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมมอบหมายสั่งการให้หน่วยต้นสังกัดนั้นดูแลเรื่องของสิทธิประโยชน์อย่างสมเกียรติ
ก็ต้องปูนบำเน็ตเลื่อนขั้นเจ็ดชั้นยศจากร้อยโท
ต้องขอพระราชทานยศสูงขึ้นเป็นพลตรี
ก็ปูนบำเน็ตต่อไปก็ถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่นะครับ